ท่านผู้ชมครับมีเด็กชายวัยเก้าขวบคนหนึ่งนะฮะ

แล้วแม่เขาก็ต้องขอความช่วยเหลือในการติดตามหา
เพราะว่าหายไปพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง
ที่แต่งกายลักษณะคล้ายกับพระสงฆ์
ในพื้นที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ
จะได้ช่วยกันแจ้งข้อมูลนะครับ ทางแม่เขาก็ไปขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีด้วยนะครับ
วันนี้นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิพร้อมกับ นางสาวราพรภูแข่งหมอกแม่ของน้องที่เป็นเด็กชายวัยเก้าขวบ
เข้าพบพลตำรวจรีภัยศาลวงวัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
และพันธุ์ตำรวจเอกสารวุฒิสวัสดีชัยภูมิกับการสพบางบัวทอง
เพื่อให้ช่วยติดตามตัวเด็กชายสุภชัยศรีรักษาหรือน้องที นักเรียนชั้นป สาม อายุเก้าขวบ
คดีนี้แม่แจ้งความลูกชายหายเอาไว้ที่สพบางบัวทองเมื่อยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะฮะ
โดยบอกว่าลูกชายเนี่ย ถูกเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสิบขวบ
ชวนไปกับชายที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์แล้วก็หายไปเลย
ก็เลยเกรงว่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกลวงไป

ค่ะ เนี่ย เดินกันโอ้โห จีวอนปลิวเลย ค่ะ
ชัดเลยอะ ไม่รู้พระจริงพระปลอมอะไรยังไงนะครับ
ในช่วงเช้าหลังจากนั้นน้องทีออกไปเล่นนอกบ้าน
เย็นไม่เห็นกลับเข้าบ้าน ไม่มากินข้าว
ก็เลยออกตามหาก็ไม่พบโทรเข้าโทรศัพท์มือถือ
ก็ไม่รับสายจนกระทั่งเครื่องมันปิดเครื่องไป
ไม่รู้ว่าถูกปิดหรือว่าแบตหมด
สอบถามเด็กแถวบ้านบอกว่าเห็นน้องทียืนคุยกับเด็กอีกคนนึง
ที่ชื่อว่าแตงโมแล้วก็ผู้ชายที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์
แถวปากซอย คนขายของแถวโรงเรียนก็เห็นน้องทีบอกว่า
เห็นน้องคุยกับเด็กผู้ชายแล้วก็พระสงฆ์เช่นกัน
จากนั้นทั้งสามคนก็เดินออกไปที่ถนนใหญ่เนี่ยฮะ แล้วก็หายตัวไปเลย
ล่าสุดก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
ปกติน้องทีแม่บอกว่าเป็นเด็กร่าเริงชอบเล่นอยู่แถวบ้านไม่เคยหายไปไหน
ตอนนี้แม่เป็นห่วงลูกมากอยากให้ตำรวจช่วยติดตามลูกกลับมาโดยเร็ว
เกรงว่าจะถูกชักชวนไปเป็นแก๊งมิจฉาชีพ
ส่วนทางตำรวจสพบางบัวทองนะครับ
บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่หาข่าว
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วเห็นเส้นทางที่ทั้งสามคนเดินไป

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ทราบว่าไปในเส้นไหนต่อ
ตอนนี้ต้องแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม

ส่วนลักษณะของทั้งสามคนในภาพเป็นการเดินตามกันไป

ลักษณะของพระเนี่ยที่เห็นในภาพเนี่ย
ก็พอจะทราบรูปภัณฑ์ได้บ้าง
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าตกลงเป็นใครอะไรยังไง
โดยในภาพผู้ที่ห่มจีวรหนึ่งในนั้น
ก็คือเด็กชายที่ชื่อน้องแตงโม

เป็นคนที่ชวนน้องทีออกไปจากบ้าน
เบื้องต้นเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใช่เป็นการเด็กหายแล้ว
มันมีชายที่สวมเครื่องแบบเนี่ยคล้ายพระนะแล้วก็
กรณีอย่างนี้มันก็จะมีความผิดฐาน
ปราศจากเหตุอันควรนะฮะพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ซึ่งเราก็จะตั้งเรื่องเรื่องภาคเด็กไปก่อนนะฮะ
ในส่วนของ รายละเอียดสืบสวน

นะตอนนี้สืบสวนเขากำลังลงพื้นที่

ซึ่งมีกล้องวงจรปิดอีกหลายตัวที่ต้องไปดำเนินการ

น้องทีจะเดินตามตามกันไปเนี่ย

วุฒิภาวะเขาก็ยังรู้เท่าไม่ถึงการ

ตำรวจก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าใครเจอเจอเด็กชายคนนี้นะครับ
ท่านแจ้งที่สพบางบัวทอง